มีใครอยู่ข้างนอกไหมมาเปิดประตูให้คนข้างในหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเกะกะนะ สวัสดีค่ะ เกะกะกองถ่ายอีกแล้วนะคะ
วันนี้อยู่กับเชอรี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเกะกะกันที่โรงงานของตะโยงนั่นเองนะจ๊ะ
เจ้าของบ้านอยู่นี่ สวัสดี
วัสดี
อันนี้อะไรจ๊ะ
อันนี้แคนแพน โอ้เพราะว่ะ

พอพอป่ะ

บทเพลงขอเกะกะสักหนึ่งบทเพลง

เพราะ

เจ้าของบ้านนี่จะให้แขกนำหรือไง

ฉันแกก็นำที่เกะกะว่ะ
ไปไหนอะไปไหนอะ

อันนี้เป็นหมูยอปลาโย่งจ้ะลวกจิ้มจ้ะ No.

โย่งหนูหนูช่วยทำงานหนูได้กินข้าวฟรีไหมวันเนี้ย

เมนูนี้เกะกะกันอร่อยแน่นอน

นเออ เผื่อได้เป็นสะใภ้ตาโยง

อยู่กันมานานเนี่ยขออำสักหนึ่งตับสิหยก

หอมหอมทุกคืน